ไปเที่ยวงานที่เรียกได้ว่าไปที่เดียวนะ
คุณจะเหมือนไปเที่ยวตลาดน้ำครบสิบหกแห่งเลยดีไหม

ที่สุดพูดได้คำเดียวว่าไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมช่วงนี้นิวนาวขอออกมาเที่ยวเล่นนอกสตูดิโอกันหน่อยนะคะ
เพราะงานนี้นะคะเขามีการจัดงานที่ชื่อว่า

เรามาพูดคุยกับผู้จัดงานกันดีกว่านะคะ

มาถึงก็ต้องบอกว่าโอ้โหอ้าวโอ้โหเลยค่ะ

ลังการงานใหญ่ยิ่งมากนะคะ

ในงานก็ประกอบไปด้วย หก งานใหญ่ค่ะ
ที่เรารวบรวมมาจัดในงานนี้
โอ้โหงานนี้ครบครันทุกความต้องการจริง
ว่าใครก็มาได้รับรองว่าได้ของดีกลับบ้านแน่นอน
พบกับผู้จัดสุดสวยกันไปแล้ว
งานนี้นะคะก็ยังมีโซนอีกมากมายให้เดินกันด้วยค่ะ
โซนอิเล็กทรอนิกส์โซนกีฬาโซนของแต่งบ้าน
หรือใครวางแผนจะแต่งงานอย่างน้องใบตอง
ก็มีโซนเวดดิ้งมาให้คำปรึกษาด้วยนะคะ
และที่พลาดไม่ได้ก็คือโซนตลาดน้ำ
ที่รวบรวมตลาดน้ำสิบหกแห่งเอามาไว้ที่เดียว
รวมกันอย่างนี้ความสุนทรีเรื่องของกินก็บังเกิดแน่นอน
มีอะไรบ้างไปชมกันเลยจ้า
เป่าคู่กุยช่ายจากตลาดพลูครับ
น้ำพริกป้าติ๋วครับตลาดรามอินทรากมเจ็ดครับ
มะม่วงเบาบาลิกาจากหาดใหญ่เลยจ้า
ร้านหมูทอดแม่เล็กจากตลาดน้ำดอนหวายค่ะ

หลนปูม้าค่ะคุณน่ารับประทานเป็นอย่างยิ่ง
เราก็เลยต้องมาหยุดคุยกับแม่ค้าที่ร้านนี้หน่อยนะ
สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะ

แม่กับลูก แม่ลูกค่ะ ตาย น่ารัก

หลนปูหลนปูนี่ปูมันตัวใหญ่มากเลยนะ

ถุงละร้อยคือปูหนึ่งตัว
แล้วก็ในน้ำปูนี่เราจะใส่เนื้อปูด้วย

อันนั้นเป็นปูไซส์ตัวเล็ก
ถ้าเป็นไซส์ตัวใหญ่ก็แค่ร้อยสามสิบบาท
เป็นไซส์ตัวใหญ่ก็เพิ่มขึ้นอีกสามสิบบาท

แล้วจะมีอีกไซส์หนึ่งไซส์จัมโบ้แต่มันหมดไปแล้ว

ชิมรสอย่างไรกินกับผักสด

นี่หอมมันกะทิมากเลยอะ
อยากได้ข้าว
อยากได้กระเป๋า
หอมมากคุณผู้ชมเนี่ย
ไก่ร้านไก่ตุ๊กเนี่ยนะคะ

มากมายหลากหลายน่ารับประทานมาก

เป็นร้านเด็ดร้านดังของตลาดน้ำนะคะ

ไซส์จัมโบแล้วก็มีหลายหน้ามากเลย
สายหวานคนชอบขนมหวานเนี่ยมาได้เลยนะคะ
เพราะว่าที่นี่เขารวมตลาดนัด
ซึ่งเป็นตลาดน้ำกว่า สิบหก แห่ง

เดียวมันช่างสมใจจริงๆ

เนี่ยค่ะเรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยครบครันจริง

กินอิ่มอร่อยแล้วเนี่ยเดินเมื่อยแล้ว
มีที่นวดอีกต่างหากแล้วคุณดูค่ะ
ลูกคงลูกค้าเยอะแยะ ที่บริการก็มากมายหลากหลาย
ถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษที่มีภายในงานนะคะ
และที่สำคัญนะหมอนวดอย่างนี้เลย

ยกต้นตำรับการนวดระดับปรมาจารย์มาที่นี่
พูดแล้วจะหาว่าโม้ต้องมาเองค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ดิฉันขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งก่อน
เพราะว่างานนี้ยังมีที่ให้เราไปช็อปไปชิมอีกเยอะเลยนะคะ
แม่นวดกันแบบนี้ดิฉันก็เคลิ้มสบายไปเลยสิคะ

พรุ่งนี้เรากลับมาดูกันต่อว่างานนี้จะมีดีที่ซุป
งานนี้จะมีดีตรงไหนอีก โอ้โห มันดี ทำไมทำไมอย่างนั้นทำไมคุณชนะดิฉันชวนคุณแล้ว คุณบอกคุณไม่ไปคุณกลัวว่าดิฉันจะให้คุณจ่ายไงเป็นไง งานนี้ของถูกก็มีของฟรีก็เยอะ ดูสิคุณใบตองก็ทำหน้าอย่างนั้นด้วย ของฟรีก็เยอะ ของถูกก็มี